สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ

ดูแล้วดูช่องไหน

อย่าลืมนะ ดูไทยรัฐทีวี กดช่อง
สอง